พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อย่างที่คุณสุภาษาราบอกไปเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เขาบอกว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง

ผู้หญิงอายุสักประมาณสี่สิบปี
เป็นเพื่อนรักกันเลยนะไปก่อเหตุขโมยกุญแจ
กุญแจห้องกุญแจมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงเลยค่ะไปปั๊ม
ทำทีว่ายืมอะคุณไปปั๊มแล้วสุดท้ายเนี่ยนะคะ
เอารถของเพื่อนไปจำนำแต่ว่าไม่รอดนะคะ

เรื่องมันมาแดงได้ยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ

ควบคุมตัวนางสาวชุติการเดชสังหรือว่ากุ้ง
กุ้งเนี่ยอายุสี่สิบปีคุณผู้ชมจำหน้ากุ้งไว้นะเนี่ยค่ะ
กุ้งถูกจับกุมได้พร้อมกับของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ป้ายแดง

นำตัวกุ้งมาสอบปากคำที่โรงพัก
หลังจากที่กุ้งคนนี้ไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของเพื่อน
แล้วจะบอกว่าคุณขาเป็นเพื่อนสนิทด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา
คือเรื่องของเรื่องก่อนหน้านี้
เจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้ชื่อว่านางสาวนรินพรเหล่าดาราจักดี
อายุสามสิบหกปีเข้าไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่า
มีคนร้ายขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้บริเวณหอพักแห่งหนึ่ง
ริมถนนประตูขาวตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชของเธอไป
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ทีนี้เบื้องต้นตอนนั้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า
คนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ชิดกับผู้เสียหาย
เพราะมีการล็อกกุญแจรถเอาไว้อย่างแน่นหนา

จากนั้นไม่นานค่ะมีผู้รับจำนำรถจักรยานยนต์

ตำรวจคุณไปช่วยตรวจสอบรถจักรยานยนต์คันหนึ่งให้หน่อย
รถคันนี้มันมีพิรุษเพราะว่าหนึ่งเนี่ยป้ายแดง
เอกสารที่เอามาตอนที่มาจำนำเนี่ย
มันมีการแก้ไขข้อความหลายข้อความอยู่
เกรงว่าอาจจะเป็นรถผิดกฎหมายหรือเปล่า

รถมอเตอร์ไซคันที่ไปจำนำเนี่ย
เป็นของนางสาวนรินพรที่มีการไปแจ้งหายเอาไว้ก่อนหน้านี้
ตำรวจก็เลยสืบสาวราวเรื่องไป
สืบไปสืบมาสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้

ทีนี้นางสาวนรินพรผู้เสียหายบอกต่อบอกว่า
ชุติมาชุติการหรือว่ากุ้งเนี่ยเป็นเพื่อนกันนั่นแหละเพื่อนสนิทกันด้วย
ทำงานในร้านอาหารที่เดียวกัน
และมักจะไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
หลังจากที่รถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าตัวหาย
กุ้งเนี่ยตีเนียนมากยังคงมาทำงานที่ร้านตามปกติ
ประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ทำทีให้กำลังใจด้วยไปให้กำลังใจผู้เสียหาย
โอ๊ยปลอบใจไม่เป็นไรนะ
ของมันหายซื้อใหม่ได้
กุ้งบอก เออเนี่ยคุณผู้ชมคือเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์มากนะคะ เนียนมาก
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่า
เห็นผู้เสียหายออกรถมอเตอร์ไซค์มาใหม่แหมไม่ถึงสองเดือน
วางแผนเลยค่ะในหัวคิดเลยนะ
วางแผนบอกว่ายืมรถหน่อยออกไปทำธุระ
แล้วก็แอบไปปั๊มกุญแจที่พักไปปั๊มกุญแจรถมอเตอร์ไซค์
พอสบโอกาสก็เลยขโมยรถมอเตอร์ไซค์ไปจำนำนะคะ
พนักงานสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช

คือลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหรือรับของโจร
ก่อนนำตัวกุ้งไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมดูไว้แล้วก็ดูแล้วอย่าดูเลยผ่านไปนะคะ
ดูแล้วเป็นอุทาหรณ์ไปด้วยนะคะ
แม้แต่เพื่อนสนิทยังไว้ใจกันไม่ได้เลยนะเนี่ย